คดีที่เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอให้ท่านทราบไปแล้วนะครับ
แต่ว่าทีนี้มันก็ยังมีร่องรอยแห่งความเป็นพิรุษอยู่นะครับ
คดีที่มี สามีภรรยาถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่ที่เป็นไร่อ้อย
แล้วสภาพของไร่อ้อยเนี่ยมันถูกเผาด้วย
คนที่ยิงทั้งคู่จนเสียชีวิตก็เป็นเพื่อนบ้านที่อายุเจ็ดสิบแปดปี
ซึ่งอ้างว่ามีปัญหากันมานานแล้ว
ตอนที่ยิงเนี่ยก็คือยิงจริงนั่นแหละ
แต่ไม่ได้เผาไร่อ้อยเพื่ออำพลางคดี
แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่า จะใช่นะมันก็มีพิรุษอยู่นะ
วันนี้นะครับ ทางพันธบทเอกอัศดิน สมศรี
ภูมิกับการสพศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ได้นำตัวนายบุญเสงทาสมอายุเจ็ดสิบแปดปี
ที่เป็นผู้ต้องหายิงนางสมหมายชินตรามและนายสมัยชำนิ
สองสามีภรรยาที่อายุหกสิบเก้าปีทั้งคู่

ซึ่งเป็นไร่อ้อยอยู่ริมถนนสายบ้านมเหนือฝ่ายหิน
ในเขตบ้านหนองแวงพัฒนาตะบนโนนม่วงอำเภอศรีบุญเรือง
จังหวัดหนองบัวลำพูไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
ก็มีชาวบ้านมาดูการทำแผนกันเป็นจำนวนมาก
ผู้ต้องหาบอกว่าตอนที่ยิงเขาเนี่ยคือเห็นนางสมหมายมาดับไฟในไร่อ้อยของตัวเอง
แล้วตะโกนด่าทอก็เลยโกรธเอาปืนมายิง
จากนั้นเห็นนายสมัยสามีของนางสมหมายวิ่งออกมาจากกระท่อม
ก็เดินเข้าไปหาแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่นายสมัยด้วย
แล้วเอาปืนไปซ่อนแล้วก็ออกมาดูเป็นจังหวะที่ชาวบ้านมาเห็น
ก็เลยหลอกไปว่าเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
ที่ยิงสองสามีภรรยานี้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
แต่ว่าที่สุดแล้วตำรวจไปตามจับกลุ่มได้พร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็สอบปากคำจนยอมรับสารภาพ
นายบุญเสงผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุมาจากมีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายทั้งสองคนมานานแล้ว
ส่วนที่มีคนคิดว่า เผาไร่อ้อย
เพื่อจะอำพลางคดียืนยันว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ยมันมีไฟไหม้ไร่อ้อยอยู่แล้ว
แล้วนางสมหมาย มาดับไฟแล้วก็มีปัญหากันอีกก็เลยยิงใส่จนตาย
แต่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่านางสมหมายเป็นคนมีอัธยาศัยดี
แล้วก็เพิ่งกลับมาจากบวชชีพรามเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมแล้วก็ยังมีปัญหาสุขภาพด้วย
ไม่เชื่อว่าจะชอบเข้าไปขโมยของในบ้านของนายบุญเสงผู้ต้องหาตามที่ถูกกล่าวอ้าง
ก่อนเกิดเหตุนางสมหมาย บอกว่าจะไปเอาถุงในไร่อ้อยมาใส่ฟืนกลับบ้าน
ไม่ได้บอกชาวบ้านแถวนั้นว่าจะไปดับไฟ แล้วนางสมหมายก็ถูกยิง ก่อนที่นายสมัยสามีจะถูกยิงตายตามไปด้วย
เพราะฉะนั้นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ายังข้องใจอยู่
เพราะตอนเช้าวันเกิดเหตุมีคนเห็นผู้ต้องหาไปกินเหล้าที่ร้านค้าในหมู่บ้านแล้วซื้อไม้ขีดไฟมาด้วย
ก็เลยสงสัยว่าผู้ต้องหานั่นแหละจุดไฟเผาใบอ้อยในไร่อ้อยของผู้ตาย จนผู้ตายก็คือนางสมหมายเดินมาเพราะเห็นไฟไหม้เอาคราดมาดับไฟแล้วก็บ่นด่า ว่าใครมาจุดไฟ แล้วก็เนี่ยคงจะบ่นด่ามาทางผู้ต้องหานี่แหละ อืม ค่ะ
เพราะมีปัญหากันอยู่ ผู้ต้องหาก็เลยเกิดความโกรธเอาปืนมายิงก่อนจะปล่อยให้ไฟเนี่ยลุกไหม้ต่อไป เพื่อหวังจะอำพรางคดี